ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอท้องแปดเดือนนะฮะแล้วติดหนี้พนันออนไลน์
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปจี้ชิงทองจากร้านทองเขา
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เขาวิ่งไล่จับตัวกันได้ทันนะฮะ นี่ใกล้แล้วนี่ไงวิ่ง วิ่งวิ่งมาวิ่งมา วิ่งแล้ววิ่งแล้ว แล้วก็ไปไล่จับล้ม ล้ม ล้มแล้วก็ไปไล่จับกันอ๋อนี่คือเอาตัวกลับมาที่ร้านทองเหรอ?
แล้วตอนนั้นเขาพูดอะไรไหมพี่ ถามมันก็ไม่ตอบเหรอ ไม่ได้พูดเลยค่ะ ไม่ตอบ
ทุกผู้ชมดูนี่นะฮะจังหวะตอนที่นี่คนร้ายนี่วิ่งหนีไปได้ทองไปแล้วนะ
ขาสั้นสีน้ำเงินนะฮะที่วิ่งไปด้วยน่ะนั่นคุณลุงเจ้าของร้านทองนะฮะ ค่ะ
และอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว แกวิ่งตามไปทันด้วยนะครับ โห
แล้วตอนขากลับมาเนี่ยช่วยกันเอาตัวคนร้ายล็อกกลับมาที่ร้านเนี่ย
เพื่อรอตำรวจเนี่ยนะฮะ ลุงเจ้าของร้านทองก็นี่
เดินคุมตัวคนก่อเหตุมาด้วย จังหวะคนก่อเหตุผู้หญิงคนนี้ท้องแปดเดือนนะคุณเขียนมาสอน
วิ่งไปแล้วสะดุดล้มด้วย ก็เลยถูกตามทัน
แต่ลุงแกแข็งแรงจริงนะ ใช่ค่ะแล้วคนก่อเหตุก็คงไม่ได้มีแรงวิ่งอะไรเยอะแยะหรอก
จริงคนท้องอะ ซึ่งเขาเขามาถามกันตอนหลังเนี่ยคุณลุงเจ้าของร้านทอง
แกเป็นนักวิ่ง ตอนหนุ่มๆนี่แบบแข่งขันวิ่งนี่แบบได้เหรียญทองมาแล้วได้ แชมป์มาแล้ว อ๋อ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองวันฟุงนะฮะถนนศรีสมุทรอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เช้าวันนี้แหละครับคนที่ก่อเหตุ ชื่อนัชนกอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เธอท้องอยู่แปดเดือนท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว นี่ตำรวจก็คุมตัวมาทำแผนนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือเช้าวันนี้ทำทีเป็นลูกค้าไปขอซื้อสร้อยคอทองคำ พร้อมกับออกอุบายว่าสร้อยที่เธอใส่อยู่เนี่ย
มันมีคราบขอให้ทางร้านเนี่ยช่วยล้างให้หน่อยตอนนั้นเจ้าของร้านอยู่ที่หน้าร้านนะฮะ ก็
คือคุณลุงสมพงศ์อายุเจ็ดสิบสามปีที่วิ่งตามไป คุณลุงแกก็ลูกค้าจะล้างคราบสกปรกที่ทองก็หันไปหยิบน้ำยา
เพื่อจะเอามาล้างสร้อยคอทองคำให้ คนร้ายก็เลยคิดว่าเจ้าของร้านซึ่งสูงอายุมากแล้ว
คงจะวิ่งตามไม่ทันหรือไม่ทันระวังตัว คว้าสร้อยคอทองคำกับสร้อยข้อมือทองคำบนตู้กระจกแล้ววิ่งหนีเลยนะฮะ
ได้ไปแปดบาทน้ำหนักทองอะออกจากร้านไปเลยเนี่ยฮะแล้วชาวบงนี่ที่ได้ไปนะนี่ได้คืนมาแล้วนะครับ
เจ้าของร้านก็ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยจับนะฮะชาวบ้านแถวนั้นขายข้าวขายของอยู่ด้วยก็ช่วยกันวิ่งตามจับ
แล้วสาวท้องแก่คนนี้ก็ไปสะดุดล้มก็เลยถูกคุมตัวไว้ได้ นี่ฮะสภ.เมืองสมุทรปราการก็ มารับตัวไปดำเนินคดีต่อนะครับ
ทำแผนเรียบร้อยนะฮะ ผู้ต้องหาถึงกับปาดน้ำตาร้องไห้เลยนะ
พันธุ์ตำรวจ เอกนพดลช่างเรืองนะฮะภูมิกับการสพเมืองสมุทรปราการ
บอกว่าผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุจริง ทำไปเพราะติดหนี้พนันออนไลน์เกือบสองแสนบาท
ค่ะ เธอเรียนจบปริญญาตรีนะครับ ทำงานเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำงานเพราะท้องแก่ใกล้คลอด
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วมาจี้ชิงทองเนี่ยมาวิ่งเอาทองเข้าไปอย่างนี้
เอาเอาไปทำไมเธอบอกเธอต้องการเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้เพื่อน
ทีแรกเนี่ยเธอติดหนี้เพื่อนยืมเงินเพื่อนมาลงทุนเนี่ยนะ
ขายของเนี่ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ทีนี้ไอ้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเนี่ย
ยังไม่ทันได้ลงทุนเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์จนหมด
แล้วไม่มีเงินคลอดลูกด้วยทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยนี่ฮะ มาเอาทองเขาเลยสุดท้ายถูกจับได้นะครับ
ไม่มีใครเคยได้เงินจากพนันออนไลน์เลยนะคะไม่ควรที่จะหลงกลไปเล่นพนันออนไลน์เลยนะคะ
ส่วนคุณลุงเจ้าของร้านก็อย่างที่บอกแล้วฮะหลายคนก็อุ้ยทำไมลุงแข็งแรงจัง
วิ่งไปวิ่งกลับได้ด้วยคุณลุงบอกเคยเป็นแชมป์นักวิ่งมาก่อนแล้วก็ชอบออกกำลังกาย